อันนี้ต้อง ก็ทราบกันอยู่แล้วเป็นนโยบายหลัก
ในการหาเสียงช่วงหาเสียงเลือกตั้งของพักเพื่อไทย

เพื่อเมื่อเพื่อไทยได้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

ใช่ค่ะ ยืนยันว่ายังไงก็ทำแน่ ตอนที่หาเสียงคือทุกคนได้หมดอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ใช้คำว่าทุกคนได้หมด อ่า หนึ่งหมื่น บาท นี่คุณเศรษฐาตอนนั้นเป็น
ก ขึ้นประกาศบนเวทีเรื่องนี้เองเลย ถูกต้อง ใช่
อายุสิบหกปีขึ้นไปใช่ไหมหลักเกณฑ์อย่างอื่นก็ว่ากันไป
วันนี้สิ่งที่กำลังถกเถียงกันมากที่สุดก็คือ
ตกลงแล้วเนี่ยทุกคนจะได้ไหม
ทุกคนได้หมดเป็นทุกคนได้ไหม
เพราะตอนที่รัฐบาลเนี่ย ดำเนินการอยู่ก็เลยตั้งอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
แล้วคณะอนุกรรมการเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดเขาเสนอทางเลือก เพื่อให้กรรมการชุดใหญ่ก็มีคุณเศรษฐาเป็นประธานเนี่ยแหละ

เคาะมาว่าจะเอาทางไหน
ระหว่างสามทางนี้บนหน้าจอ
หนึ่งก็คือ ตัดกลุ่มเงินเดือนเกินสองหมื่นห้าพันบาท
หรือมีเงินฝากเกินหนึ่งแสนบาทในบัญชีออกไป

เท่ากับว่าจากผู้มีสิทธิ์นะที่จะเป็นอายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ย
ล้านคนจะเหลือได้แค่สี่สิบสามล้าน
ซึ่งงบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านจะเหลือแค่ สี่แสนสามหมื่น ล้าน

เงินเดือนเกินห้าหมื่นบาทขึ้นไป
หรือมีเงินฝากเกินห้าแสนบาท
อันนี้ก็จะได้ได้มากขึ้นมาหน่อย

งบจาก ห้าแสนหกหมื่น ล้านก็จะเหลือ สี่แสนเก้าหมื่น ล้าน
หรือทางเลือกที่สามเอาอย่างนี้ไหม
ให้เฉพาะผู้ที่เป็นผู้มีรายได้น้อย
ก็คือถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน
จะเหลือแค่ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนที่ได้
งบ ห้าแสนหกหมื่น ล้านเหลือแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเท่านั้นเอง
ตรงนี้ต้องรอว่าคณะกรรมการเงินดิจิทัลชุดใหญ่

แต่เสียงจากประชาชนบอกไม่เลือกสักทางนะคะ คืออ่า

อันนี้ผมได้ฟังแล้ว อ่า อ่า
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่าฟังฟังคุณเศรษฐาตรงนี้ก่อน

แบ่งระหว่างคนจนคนรวยมันอยู่ตรงไหนด้วยนะ

ลองฟังคุณเศรษฐาก่อนนะครับเพราะว่าได้ไปปรัฐกถาพิเศษนะครับ
ในงานภาพรวมการค้าระหว่างประเทศของไทย
เราจะ cut off ที่ตรงไหน ผมยินดีรับฟังครับ
นี่นะฮะแ ต่ ทีนี้ก็ เป็นการพูดบน เวที ปาฐกถาพิเศษของ ผม เรียนนะครับว่าห้าแสนสี่หมื่น ล้านนี่เป็น วันเผา
ท่านนายกคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะฮะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะ
แล้วตกเย็นเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ที่ประชุมคณะอนุกรรมการเงินดิจิทัล ก็เลยมีข้อสรุปออกมา สาม ทางเลือกด้วยกันนะฮะ
ให้เลือกเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นไปท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะ
อันนั้นคือเรื่องของ จะให้ใครหรือไม่ให้ใครในแง่ที่ว่า คนจนคนรวย
คนมีรายได้น้อยรายได้มากนะฮะส่วนระยะทางเนี่ยจากที่ต้องอยู่ในรัศมีสี่กิโลเมตรในการใช้จ่ายนะครับ
จะเปลี่ยนให้เป็นอยู่ในรัศมีระดับอำเภออายุสิบหกปีขึ้นไปยังมีสิทธิ์ได้เหมือนเดิม

ต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะครับใช่ค่ะจะเปลี่ยนมาให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ย
ไปพัฒนาแพลตฟอร์มแจกเงินดิจิทัลแทน ตอนนี้จะมีเป๋าตังค์อยู่ใช่ไหม
แต่อาจจะต้องหาแพลตฟอร์มที่มันรองรับมากขึ้นกว่าเป๋าตังค์นะฮะ
ที่มาของงบประมาณจะใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเป็นหลัก
อันนี้อนุประการเขาเขาสรุปเสนอมาให้นะ ด้วยการตั้งเป็นงบผูกพันสี่ปี
ต้องทำให้โครงการเนี่ยล่าช้าออกไปตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณในปีหกเจ็ด
หรือสามารถใช้จ่ายได้ราวพฤษภาคมหกเจ็ด อ่าแล้วก็จะขอให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย
ทยอยขึ้นเงินภายในสี่ปี

เพราะว่ารัฐบาลเดิมบอกว่าตั้งใจจะใช้สักช่วงต้นปีหกเจ็ด

เพื่อให้เป็นแบบพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
ใช่ให้กระตุ้นแบบเบื้องต้นแบบระยะสั้นเลย
แต่ต้องถ้าต้องเลือกระหว่างทางหนึ่งสองสามเนี่ย
ไอ้พายุหมุนมันไม่เกิดแน่ อ่าไอ้เหตุผลสามทางเลือกตรงนี้เนี่ย ใช่ค่ะ

ก็ที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังอะ
ในฐานะประธานอนุกรรมการเงินดิจิทัลบอกว่า
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการ
สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เห็นว่าควรดูแลเฉพาะกลุ่มเปราะบางค่ะ
ให้เหตุผลว่าเศรษฐกิจและการบริโภคมันฟื้นตัวแล้ว
ถ้าไปใส่เงินให้อีกเนี่ยมันอาจจะเกิดภาวะเงินเฟ้อได้
คุณจุลพันธ์เองเนี่ยบอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะ

แต่เห็นควรตัดกลุ่มผู้มีรายได้ที่ได้เงินไปแล้ว

และหรือมีบัญชีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาท
คุณจุลพันธ์มองว่ากลุ่มนี้ไม่ควรได้สิทธิ์นี้ค่ะ
เพราะว่าถ้าใส่เงินให้เขาไปหนึ่งหมื่นบาท

ใช่ทีนี้มีคำถามถามคุณจุลพันธ์บอกว่า
อ้าวถ้าคุณพูดแบบนี้เท่ากับเพื่อไทย
ไม่ได้ทำตามที่หาเสียงเอาไว้อะสิถูกไหม

คือมันก็ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน
ส่วนจะทำได้มากได้น้อยเนี่ยถ้าบรรลุวัตถุประสงค์
การกระตุ้นเศรษฐกิจก็ถือเป็นเรื่องที่รับได้
ก็ดีไปอย่างเมื่อคืนมีเสียงตอบรับจากประชาชนดังมาก
เห็นชัดเลยว่าส่วนใหญ่รอนโยบายนี้อยู่
แต่ทีนี้คนไม่เข้าใจเรื่องที่คุณจุลพันธ์ออกมาบอกทำนองว่า

โยบายที่ต้องขับเคลื่อนประเทศเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างกัน

คือผมได้ฟังเมื่อเช้าอยู่นะฮะแต่ไม่ได้ฟังละเอียดมาก
แต่ว่าได้ ฟังช่วง จังหวัดตรงนี้อยู่ ค่ะ ถือของ ทุกคน และ
คุณจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับพี่ยุทธ์
ขออนุญาตพี่ยุทธ์ด้วยนะฮะพี่ยุทธ์สรยุทธ์กรรมกรข่าว
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงของเรื่องเล่าเช้านี้

พี่ยุทธ์ก็สัมภาษณ์คุณจุลพันธ์ทางโทรศัพท์
ยุทธ์ก็ถามเนี่ยลักษณะเหมือนกับที่เรามีคำถามนี่แหละ
บอกเอ้าถ้าต้องเลือกหนึ่ง สอง สามเนี่ยไม่ว่าจะเลือกทางไหนเนี่ย
มันก็ไม่ใช่ทางเหมือนที่เคยหาเสียงเอาไว้
ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นคุณจุลพันธ์อาจจะฟังคำถามชัดหรือไม่ชัด
อาจจะได้ยินเรื่อง ได้ยินแค่คำว่าหาเสียงหรือเปล่า
คุณจพันธ์ก็เลยพูดว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงหาเสียงแล้ว
มันเป็นช่วงที่ต้องทำงานตามนโยบาย ในส่วนของรัฐบาล
มันไม่ใช่เรื่องมันหมดช่วงหาเสียงไปแล้วมันไม่ได้
คุณจุลพันธ์ไม่ได้หมายความถึงเรื่องที่ว่า
เราไม่ได้หาเสียงแล้วเราเลยไม่ต้องทำตามนโยบาย

อันนี้เป็นคำชี้แจงนะครับเพราะบางทีก็ฟังกันคลาดเคลื่อน อืม
เงินฝากใช่ไหมเงินฝากของคนไทย
ที่ทปทเขารวบรวมเอาไว้ในช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
เงินฝากคนไทยมีเท่าไหร่กันเชียว
ที่ว่าจะต้องไปดูว่าจะให้มีเงินฝาก

เขาบอกว่ามีอยู่๑๒๐ล้านบัญชีนะคะ
ยอดเงินฝากรวมทุกประเภทอยู่ที่
หน่วยเป็นล้านล้านบาทค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะฝากไม่เกินห้าหมื่นบาท
มีคนที่ฝากเกินหนึ่งแสนบาทแต่ไม่เกินสองแสนบาทอยู่สามล้านกว่าบัญชี
รวมเงินฝากคือ สี่แสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
ส่วนคนที่ฝากเงินเกินห้าแสนบาทแต่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทเนี่ย
มีอยู่หนึ่งล้านหกแสนกว่าบัญชี
ยอดรวมเงินฝากคือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะ

บัญชีมิ้นน่าจะอยู่ข้อที่สามเลยมั้งคะ

บัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล คุณไหมเองก็บอกว่ามันเห็นกันชัดๆแล้วตอนนี้ว่ารัฐบาล
มีปัญหาเรื่องงบประมาณที่จะเอามาใช้ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับก็เลยต้องลดจำนวนคนที่จะให้เงิน และจะใช้งบผูกพันปีละหนึ่งแสนล้านสี่ปี
แถมยังจะขอให้ร้านค้าเนี่ยทยอยขึ้นเงินภายในสี่ปีด้วย
ไม่ใช่ว่ามาขึ้นเงินแบบพร้อมกันในคราวเดียว
อันนี้คุณสิริกัญญาบอกนะฮะ

ดิฉันเข้าใจดีว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่เพื่อไทยได้หาเสียงไว้
แต่ถ้าสามารถที่จะบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่ามันติดปัญหาในเรื่องอะไรนะคะ
งบประมาณมีไม่พออย่างไรนะคะ
ดิฉันคิดว่าประชาชนน่าจะเข้าใจได้

ให้พุ่งไปที่ตัวแหล่งที่มางบประมาณมากกว่าว่าสรุปแล้วมีเงินเท่าไหร่ที่จะทำโครงการนี้กันแน่